แต่สัตว์ตัวนี้ค่ะมีความสุขขึ้นไปอีกเพราะว่าได้รับการดูแลประคบประงมจากมนุษย์อย่างเรา
และที่สำคัญนะมันเนี่ยนะเชื่องแล้วให้โชคด้วยค่ะ
กบสีทองตัวนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ดูสิปล่อยให้คนลูบรูปตัว ลูบไล้ได้สบาย เฮ้ย
ปกติมันเจอคนเข้าไปใกล้มันก็โดดหนีแล้วนะ
โดดไปไกลเลยค่ะแต่เนี่ยดูสินิ่งเลยนั่งนิ่งเลยค่ะ

เออเกาคางก็ไม่ใช่แมวนะคะ

นั่นน่ะสิ เออเจ้ากบตัวนี้ค่ะมันอยู่ที่บริเวณ

เดี๋ยวก่อนให้ดูเรื่องความเชื่อไม่ได้เอามากิน
ลักษณะรูปร่างของมันนี่สันทัศน์เลยทีเดียวนะคะ
คือกบตัวนี้นะคะมันอยู่บริเวณอ่างล้างจาน
ข้างบ้านพักเลขที่สิบเก้าหมู่ห้าตำบลคลองอุดมชลจร

เจ้าของเห็นแบบอุ๊ยตกใจมันมาได้ยังไง
แล้วมาแบบว่าไม่ได้ตกออกตกใจกับมนุษย์เลย
เลยไปถามพี่สุรัตน์สุขสินชัยอายุสี่สิบแปดปี
เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ

ทุกเช้าเนี่ยจะมาเจอกบตัวนี้
มันโผล่มาทักทายตรงบริเวณนี้
เป็นประจำหกโมงเช้ามาแล้วหกโมงเช้ามาแล้ว เออทักทายเป็นเวล่ำเวลานะคะเหมือนกับว่า อบอบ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

นี่นะถ้าเกิดว่าให้โชคให้ลาบ
แล้วก็ไอ้กบตรงนี้คงจะมีบ้าน